เป็นเรื่องที่ชาวโซเชียลเขาบอกว่า
หลวงเจ้ทำไม ทำแบบนี้ อา
กอดซบจบที่รูปเป้า
คือพระอะค่ะ เข้าไปในร้านขายของชำ เนาะ ค่ะ
แล้วไปกอดไปซบไปขยำเป้ากางเกงของผู้ชาย
พระไปกระทำแบบนี้กับผู้ชาย

หัวโล้นมารศาสนาเนี่ย

แหมได้ยินเสียงที่คนเขาวิพากษ์วิจารณ์

ผู้ชายเสื้อสีส้มเนี่ยก็ตั้งสติไม่ถูกเหมือนกัน

เพราะว่าดิฉันว่าเขาคงขนลุกอะค่ะคุณผู้ชม
นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดในร้านขายของชำที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์
ผู้ชายที่แต่งกายคล้ายพระพิสุ

คือพระรูปนี้ค่ะก็มาเลือกซื้อของ
แล้วมีผู้ชายเสื้อส้มเป็นพนักงาน
ผู้ชายก็คอยยืนให้บริการคอยตอบคำถาม
หลวงพี่อยากได้อะไรเพิ่มเติมบอกได้นะครับ
แล้วจังหวะที่พนักงานหนุ่มหันไปชี้ว่า
สินค้าที่หลวงพี่ต้องการอยู่ทางด้านนี้ครับ
เท่านั้นแหละผู้ชายที่แต่งตัวคล้ายพระเนี่ยก็ปรีเข้าไปประชิดตัวไปสวมกอดแบบเต็มที่อะค่ะ

ใช่แล้วก็มีซบไปซอกคอมีรูปเป้าขยำเป้ากางเกงอีก

ถามผู้ชายเสื้อสีส้มในคลิปนี่แหละ
ถามว่าหายตกใจหรือยังขวัญเอ้ยขวัญมานะ ค่ะ
พนักงานผู้ชายคนนี้เล่าให้ฟังบอกว่าพระรูปนี้
มาหาซื้อไม้เกาหลังพอซื้อเสร็จปั๊บเนี่ย
ผมก็ยื่นไม้เกาหลังให้ปกติเพื่อกะให้หลวงพี่ท่านเอาไปคิดเงิน
แต่จู่ท่านก็เข้ามาซบเข้ามาโอบกอดเข้ามาขยำเป้ากางเกงผม
ผมช็อกทำอะไรไม่ถูกทะลึงตามองหน้าเลย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็พยายามที่แบบจะทำตัวให้เป็นปกติที่สุดอะ
แล้วก็พาพาพระท่านเนี่ยมาจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะพนักงานที่อยู่ที่เคาน์เตอร์เขาก็ดูกล้องวงจรปิดอยู่นะ
เห็นเหมือนกันยังพูดแซวเลยนะ
ตอนที่หลวงพี่มาคิดตังค์เห็นนะเมื่อกี้ทำอะไรกัน
ปรากฏว่าหลวงพี่ท่านบอกว่าไงรู้ไหมว่าไงคะ
พูดแบบนี้ด้วยเสียงไม่ได้เหนอเหมือนดิฉันนะคะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นพระท่านก็เดินออกนอกร้านไปเลย
คำถามที่มันเด้งมาในหัวเลยคือพระจริงหรือเปล่า
ใช่ไหมอะ มีข้อมูลค่ะคุณผู้ชม ปรากฏว่าพระรูปนี้เป็นเจ้าอาวาส นั่นสิ
ขอไม่บอกวัดนะคะอยู่ที่ตำบลน้ำร้อนอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์
ตอนนี้เจ้าคณะตำบลทราบเรื่องหมดแล้วเห็นคลิปแล้วด้วย
ก็เลยเตรียมตั้งคณะกรรมการสอบแล้วเดี๋ยวจะส่งเรื่องไปยังอำเภอจังหวัด
ต้องพิจารณาต่อไปค่ะ อืมดูก่อนนะอย่างแรกว่าเป็นพระหรือเปล่านะ อืม